ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะโดยเฉพาะวันนี้นะ
แฟนมีโอกาสให้ได้เห็นโฉมหน้าของพี่อ๊อฟขณะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
เรียกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะก็เราเนี่ยได้เห็นพี่อ๊อฟแบบเต็ม
หลังจากที่ถูกหามตัวส่งไอซียูเพราะว่าวูบกลางกองถ่ายนั่นเองค่ะ
โดยทีมประชาสัมพันธ์นะคะได้บอกกับบันเทิงไทยรัฐสั้นว่ายังไม่มีความคืบหน้าอาการของพี่อ๊อฟ
จะรอจนกว่าพี่อ๊อฟนั้นกลับมาเดินได้เป็นปกติก่อนซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะยังนับเป็นความปราบปลื้มใจของครอบครัววัชิระบรรจงด้วย
โดยพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ
โปรดให้หม่อมราชวงศ์สมลาบกิติยากรเลขานุการในพระองค์ค่ะ
อันเชิญของแล้วก็ดอกไม้ประธานเยี่ยมอาการป่วยของนายพงพัฒน์วชิระบรรจง
ซึ่งป่วยด้วยเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ
พักรักษาตัวณโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของครอบครัววชิระบรรจงด้วยค่ะ
อันนี้เป็นภาพที่พี่ปิ๊กชาญฉลาดนะคะ
อดีตผู้จัดการของคุณเจมส์จิรายุค่ะก็ได้ลงไว้ในอินสตาแกรม
บอกเล่าเรื่องราวความดีใจนี้นะคะให้แฟนได้รับรู้ด้วยนะคะ